พาคุณผู้ชมไปที่เมืองพัทยานะคะ
พร้อมกับคำถามจากสองสาวชาวต่างชาติ

เวลาเราจอดรถเนี่ยเราจะต้องดูว่าตรงนั้นมันมีขาวแดงหรือเปล่า

แต่เธอบอกว่าตอนที่เธอเอารถของเธอไปจอดมันยังไม่มี
แต่พอออกมาจากทำธุระมันมีแล้ว
และยังสดใหม่เอามือไปแตะดูมันยังไม่แห้งเลย

ใช่นะคะรวมทั้งได้ใบสั่งเรียบร้อยจากตำรวจ
ทีมข่าวทำให้เห็นชัดกันแบบนี้เลยนะคะ
ก่อนและหลังเอ๊ะลักษณะเหมือนแบบตรวจคันหรือเปล่า
พอฮอร์โมนโทษนะคะนำปัสสาวะใส่ลงไปมันก็จะแบบขึ้นแถบสีขึ้นมา

นี้พอรถเข้าไปปุ๊บแถบสีปรากฏขึ้นมาเลย

แต่ตรงนั้นเขาบอกว่าไม่ได้มีรถเธอคนเดียวนะ
เขาบอกจอดกันหลายคันแล้วก็โดนกันแบบนี้หลายคันนะคะ
โพสต์นี้เป็นโพสต์จากสองสาวต่างชาตินะคะ
คาดว่าจะเป็นสาวชาวรัสเซียเขาอาศัยอยู่ในพัทยาที่ชนบุรีนี่แหละ
โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเป็นภาษาอังกฤษในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ประมาณว่าอะไรขออภัยนะคะอะไรกันวะ
คนงานเพิ่งมาทาสีขอบทางขยายพื้นที่ห้ามจอด
ตลอดถนนเส้นทัพพระยามุ่งหน้าไปยังหาดจอมเทียน
หลังจากที่พวกเธอเพิ่งจอดเสร็จเลย
แถมตำรวจจราจรให้ใบสั่งทุกคนที่จอดในบริเวณนี้

และแถมสีขาวแดงเนี่ยมันก็ยังไม่แห้งด้วย
ในรูปภาพจะเห็นว่าสีขอบทางขาวแดงมันยังสดอยู่เลย
แล้วเธอก็เอามือไปแตะให้ดูแล้วก็ถ่ายภาพที่มือ
สีแดงมันยังติดนิ้วมือเธออยู่เลยเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ถนนมีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
พร้อมกับปักหมุดจุดที่รถเธอจอด
มีการคลิกเข้าไปดูก็พบว่าบริเวณนั้น
มีขอบทางสีขาวแดงซึ่งแปลว่าห้ามจอด
แต่เฉพาะบริเวณทางเข้าโรงแรมเล็กน้อยเท่านั้น
แสดงว่าที่เหลือมันจอดได้
เข้าไปดูเห็นนิดนึงนะก่อนที่จะเลี้ยวเข้าโรงแรม
มันเป็นขาวแดงนิดเดียวนั่นก็คือให้คนที่เลี้ยวเข้าโรงแรม
สามารถเลี้ยวได้แต่นอกนั้นมันไม่มีขาวแดงไงคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยากรู้อยากทราบอยากเห็น
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะถนนทัพพยาแยกมัชชานุ
พัทยาชนบุรีพบว่าบริเวณนี้เป็นสี่แยกไฟแดง
การจราจรหนาแน่นตอนที่ทางทีมข่าวเราไปถึงนะ
เจ้าหน้าที่สำนักกองช่างเมืองพัทยาและฝ่ายกิจการพิเศษ
เอากลัวยางปิดกั้นถนนหนึ่งช่องการจราจรตลอดแนว
เพราะเขากำลังทำสิ่งนี้อยู่ทาสีพื้นถนนและบริเวณฟุตบาทนะคะ
นอกจากนี้ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้กับพันธ์ตำรวจตรีอุรุษสถานนท์
สารวัตรจราจรสพมพัทยาบอกว่า
พื้นที่ดังกล่าวเป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่
ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านการจราจร
และเป็นพื้นที่เอาจริงตำรวจบอกแบบนี้

ประกอบกับปริมาณรถในพัทยามันมากขึ้นเรื่อย
ต้องมีการปรับพื้นที่ขาวแดงคือพื้นที่ห้ามจอด

รถที่เขาขับไปขับมาจะได้ขับสะดวกขึ้น
พื้นที่ขาวแดงก็คือพื้นที่ห้ามจอด
หลังจากนี้มันจะต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยอันนี้ตำรวจบอกนะคะ
ซึ่งการทาสีพื้นถนนมีการจัดทำ
บริเวณถนนทัพยาตลอดสาย
และตลอดกระบวนปรับแต่งทาสีพื้นถนน
ตำรวจและเมืองพัทยามีการปิดกั้นเส้นทางให้เห็นชัดเจน
ว่าตรงนี้มันมีการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่
มีการประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจนแล้ว
หากมีคนมาฝ่าฝืน
ตำรวจจะต้องเขียนใบสั่งเพื่อเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
กรณีที่เกิดขึ้นกับสองสาวชาวรัสเซีย

เนื่องจากเส้นขาวแดง มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อันนี้ตำรวจชี้แจงออกมานะคะ

ว่าจุดไหนเราจะทำอะไร